มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจอะค่ะผนังกั้นหัวใจห้องล่างรั่วกระดูกหลังคดอะค่ะ ทุกวันนี้หนูเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะมันจะร้าวไปทางหลังเลยอะค่ะ ตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุนี่กระโหลกเขาร้าวเลือดคั่งที่สมอง หลังจากที่ผ่าตัดสมองออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพี่ต้นคะคุณแม่?
เขาความจำเสื่อมจำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
ในความรู้สึกของขวัญเป็นยังไงบ้างคะ
หนูก็คิดหนักนะคะว่าทำไมครอบครัวของหนูต้องเป็นแบบนี้ด้วย
บางครั้งหนูก็คิดแล้วหนูก็ร้องไห้คนเดียว

แต่คิดไปคิดมาเราต้องสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนทั่วประเทศนะครับ
แน่นอนที่สุดนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้
วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเป็นเวลาของเราสองคน
เป็นหน้าที่ของเราที่จะพาเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตจากทั่วประเทศมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัส
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นขวัญใจนะครับของคนรากย่าทีเดียว
เพราะว่าง่ายเหลือเกินไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วครับ
แค่ร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องครบสิบเพลง
รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
ง่ายเท่านี้เองครับไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว
หลายคนบอกแม้กว่าจะมีบ้านได้ช่างยากเย็นหลายคนบอกกว่าจะมีรถได้ช่างยากเย็น
แต่เธอคนนี้กว่าจะมีชีวิตได้ช่างยากเย็นไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอค่ะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกิตา นามสกุลใจนวล ชื่อเล่นชื่อขวัญ อายุ สิบสาม ปี

เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งโรงเรียนห้วยสักพิทยาคม
อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ
ที่บ้านของหนูมีสมาชิกครอบครัวอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีแม่ มียาย พี่ชาย แล้วก็ตัวหนูค่ะ
แม่มีโรคประจำตัวคือโรคไตเบาหวานความดันล้างไตสี่ครั้งต่อวันนะคะ
น้องขวัญเขาเป็นคนที่น่ารักอะค่ะ มีอะไรที่ในบ้านช่วยได้เขาก็จะช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
บางครั้งก็ช่วยยายไปขายของบ้าง บางครั้งก็ช่วยแม่ทำงานบ้านบ้างเนี่ย
เวลาแม่ทำอะไรไม่ได้ก็จะให้เขาช่วยทำแทนอย่างเงี้ยค่ะ
น้องขวัญมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจอะค่ะ เป็นเส้นเลือดหัวใจเกิน
กระดูกหลังคดอะค่ะ น้องขวัญอะตอนนี้หลังเขาใหญ่ขึ้นทุกวัน
ค่ะ ยายของหนูชื่อเล่นชื่อว่าบัวค่ะ อายุ หกสิบหก ปีค่ะ มีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันเบาหวานไขมันค่ะ
ทุกวันนี้แม่ก็มีเขาคนเดียวนั่นแหละให้แม่ยายพึ่งมั่งให้แม่มันพึ่งมั่งอย่างเงี้ย
พี่ชายชื่อเล่นชื่อต้นค่ะ พี่ชายเคยประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำความจำเสื่อมโดยจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ
ผมชื่อต้นนะครับ เป็นพี่ชายของน้องขวัญนะครับ
ตอนนี้ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ผมก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดอะไรนะครับ
เผื่อจะได้จำว่าเราทำอะไรไป

ว่าเพราะน้องไม่ค่อยจะสบาย

เป็นค่ารักษาพยาบาลของตัวเองของลูกสาวค่ะ
ตอนน้องขวัญเด็กๆอายุประมาณสองเดือน
สมองเขาโตเกิดน้ำคั่งที่สมอง
หมอก็ต้องเจาะแล้วใส่บอลลูนที่หัวค่ะ
ความฝันของหนูก็อยากเอาเงินมาใช้หนี้
ที่แม่กู้ยืมมาค่ะ
ก็ที่เหลือก็อยากเป็นค่ารักษาพยาบาล
ทุกวันนี้หนูเจ็บปวดทรมานมากเลยค่ะ
กระดูกสันหลังตรงนี้ค่ะเขาจะเบียดกระดูกก้นกบทำให้กระดูกหลังเขาคดอะค่ะ
เวลาเขานั่งนานๆเขาก็จะปวดอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนนานๆก็จะปวดแสบปวดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เจ็บแสบค่ะ มันจะร้าวไปทางหลังเลยอะค่ะ
ก็เจ็บทรมานหรือว่าเจ็บมากกว่านี้ก็ไม่อยากบอกใครค่ะ
อยากให้น้องขวัญนะได้รับการผ่าตัด
ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคหัวใจและโรคกระดูกหลังค่ะ
ถ้าหายก็อยากได้ให้ร่างกายแข็งแรง จะได้ทำงานมาดูแลแม่ค่ะ
ทุกวันนี้แม่เป็นห่วงลูกมาก
อยากให้ลูกตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีนะลูกนะ

แม่ไม่รู้ว่าแม่จะส่งลูกถึงฝั่งได้เมื่อไหร่
หมดกำลังแม่เมื่อไหร่

ลูกจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้แม่เน้อ

ขอสู้เพื่อครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ

ก็ต้อนรับน้องขวัญเป็นครั้งที่สองนะครับ

คุณต้นแล้วก็คุณครูทั้งสองท่านนะครับ
คุณครูธีรเดชและคุณครูนัสพรนะครับ

แล้วก็น้องขวัญนะครับเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ

ทีนี้เห็นบอกขวัญมักจะมีอาการปวดหลังอยู่เป็นเนือง
ขั้นตอนของการรักษากระดูกต้องทำอะไรบ้างคะคุณแม่
ต้องผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กดามที่หลังค่ะ

ซึ่งจริงแล้วต้องไปแล้ว
แต่ว่าณตอนนี้ครอบครัวยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปทำตรงนี้ได้

ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะคุณแม่

เพราะว่าที่เชียงใหม่เขาทำไม่ได้
เขาต้องส่งไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่เดียวค่ะ
แม่เป็นห่วงอะไรขวัญมากที่สุดเลย
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเขานี่แหละค่ะ
เป็นห่วงแบบว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปแล้วใครจะ มาดูแลรักษาเขาต่อจากเราอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่เห็นเขาบอกว่าคุณแม่ก็ทราบว่าตัวเองไม่สบายเป็นโรคไตก่อนที่จะมาถึงระยะนี้

เดิมทีที่ไม่รักษานี่เพราะอะไรคะ?
เป็นห่วงลูกแบบว่า ถ้าเกิดว่าเราไปรักษา ไปถึงขั้นนั้นแล้ว เรากลัวว่าเราจะไม่ได้กลับมาหาลูก
กลัวจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่สมมุติว่าได้เงินมาก้อนหนึ่ง จะต้องเลือกระหว่างรักษาขวัญกับรักษาคุณแม่ คุณแม่จะเลือกอะไรอะคะ
น้องขวัญค่ะ หนูต้องให้เขาถึงฝั่งฝันของเขาก่อน
หนูถึงจะยอมเป็นอะไรไปค่ะ
สมมุติ ได้เงินมาแล้วถ้าเป็นทางขวัญบ้างล่ะ จะรักษาใคร

รักษาแม่เหมือนกันต่างคนก็ต้องคิดว่ารักษาซึ่งกันและกัน
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราร้องอีกสักเพลงไหมคะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยร้องไปได้แล้วเพลงหนึ่ง นะคะสะสมไปแล้วตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
อยากจะบอกว่า หลังจากฟังเพลงนี้แล้วคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเรื่องราวของครอบครัวนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของขวัญของคุณแม่ว่าสะเทือนใจแล้ว
อยากให้ฟังเรื่องราวของพี่ต้นด้วยค่ะ
นะครับในคราวที่แล้วร้องได้ไปแล้วในเพลงที่หนึ่งนะครับ
ตัวช่วยยังอยู่ครบยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
วันนี้ก็มาเริ่มกันต่อเลย นะครับก่อนที่จะคุยกันต่อ
งั้นก็มาถึงเพลงที่สองกันเลยครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่สองนะคะมูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ
ขวัญคะพี่เป๊กเห็นคุณครูท่านยิ้มเลยนะคะ

ก็เคยเอาไปประกวดค่ะ
งั้นแสดงว่าขวัญร้องเพลงนี้ ไหวแน่ ใช่ไหมคะ?

ก็มีสิทธิ์ที่จะหยุดก็ได้นะครับ
ฟังไปแล้วเนี่ยก็บอกว่าหยุดก็รับหนึ่งหมื่นบาท

แต่ถ้าร้องผิดเมื่อใดก็ตาม
เงินที่มีอยู่ก็จะหักออกครึ่งหนึ่ง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องขวัญจะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทั้งผู้ชมทั้งคุณครูนะครับ
โหเชียร์ว่าไม่ต้องใช้
พี่เป๊กจะถามขวัญว่าเพลงนี้ ขวัญจะนั่งร้องหรือขวัญจะยืนร้อง

คุณแม่คะอยากพูดอะไรไหมคะ
แม่เป็นกำลังใจให้ลูกค่ะแม่รักลูกค่ะ

สู้นะลูก เอาให้ได้นะลูก
สู้เขาน้อง พี่ให้น้องเป็นที่หนึ่งแล้ว

คุณครู

ขอให้ตั้งใจให้ดีนะครับถ้าเราตั้งใจแล้วจะสามารถทำได้
ครูมั่นใจขวัญทำได้
ขอให้ขวัญโชคดีค่ะพร้อมนะ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวนชวน

ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
พบกันปีกลาย
ก็เมืองเพชรนั้นไกล
ไกลแค่นี้
แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่
เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น
มี หนุ่ม ชาวกรุง
ฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น
ถึงมีสร้อย
ทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม
แล้วใคร ลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่
น้องยังกล้ำกลืน
ฝืนใจคม
สุดระทมแสนทรมาน

มอง
ยอ เขา วัง

บุญลูกมี เพียงต้นยา วาสนาจึงพาเป็น รอ
สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง
ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระจกทองไงมีสอง
วันนั้นหนูใช้เขาไปซื้อของให้
ก็เกิดอุบัติเหตุทาง มอเตอร์ไซค์ล้มอะค่ะเขาความจำเสื่อม จำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ เขาจะจำคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย พูดข้างหน้าเป็นข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห